คุณผู้ชมครับในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้นะครับมีข่าวของเหตุเพลิงไหม้นะครับ
ไฟไหม้วอด ร้อยห้าสิบ ล้านโกดังฮาร์ดแวร์เฮาส์
สาขาที่ศรีราชา สาม ชั่วโมงกว่าจะดับนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสินค้าภายในที่ถูกไหม้เนี่ย
เป็นไม้พาเลสพลาสติกทินเนอร์และวัสดุก่อสร้างจำนวนมากนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันดับไฟที่โหมลุกไหม้
โคสิตวิทยาซึ่งอันนี้อีกที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเขียนเก่าแก่ของเมืองจันทบุรีนะครับ
ตั้งอยู่หน้าตลาดสดสวนมะม่วง
ไฟได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงร่วมสิบคัน
เข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงที่นี่นะครับอันนี้ที่จันทบุรีนะครับ
สำหรับที่เกิดเหตุก็เป็นอาคารพาณิชย์สามคูหาสองชั้น
เพลิงได้ลุกไหม้ชั้นสองของร้าน
ซึ่งเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์เครื่องเขียน
พลุดอกไม้ไฟสีสเปรย์รวมไปถึงโฟมต่าง
ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังออกมาเป็นระยะ
ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมีลมกระโชกแรง
จึงทำให้เพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ก่อนที่จะลุกลามมาอย่างชั้นล่างนะครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่จำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ
โดยชาวบ้านได้ช่วยกันเคลียร์รถที่จอดอยู่ตามไหลทาง

เพื่อให้รถน้ำได้สับเปลี่ยนกันเข้าไปสกัดเพลิงได้อย่างสะดวก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ
สอบสวนทราบว่าช่วงเวลาเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ในร้าน
ขณะที่สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นนะครับก็คาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท

เช้านี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
หาสาเหตุเพลิงไหม้เพราะเพลิงว่าไหม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายใน

ส่วนบริเวณด้านหน้านั้นได้ประกาศเป็นเขตอันตรายห้ามเข้า
ขณะที่ตำรวจสพนขามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลต่าง

เนื่องจากเกรงว่าไฟจะปะทุขึ้นอีกรอบ
ว่าช่วงสายวันนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสองชนบุรี
จะเข้าตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงนะครับ
ซึ่งอย่างที่รายงานไปนะครับว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้

แล้วก็ความเสียหายในครั้งนี้มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
กันพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนนะครับ